ซึ่งเป็นพยานปากสำคัญในคดีในบอสอยู่วิทยา
เนี่ยนะคะวันนี้ตำรวจเชียงใหม่ได้เรียกตัวนายสมชาย
ซึ่งเป็นคู่กรณีเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกรอบ
หลังจากเมื่อวานสอบปากคำไปแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถคลี่คลายในประเด็นสงสัย
ในบางประเด็นได้นะคะ ติดตามประเด็นนี้จากรายงานค่ะ
ตำรวจภูทรภูพิงราชนิเวศเรียกตัวนายสมชายตาวิโน
คู่กรณีนายจารุชาติมาสทองมาสอบปากคำหลังเมื่อวานนี้
สอบไปแล้วแต่ไม่สามารถคลี่คลายในบางประเด็นได้
นายสมชายยืนยันว่าวันเกิดเหตุดื่มเหล้ามา
และกำลังจะไปเที่ยวต่อระหว่างที่ขี่รถ
ใช้ความเร็วเพียง สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร
ต่อชั่วโมงเท่านั้น จู่ๆรถของนายจารุชาติ
พุ่งเข้ามาชนรถตัวเองด้านหลังจนสลบไป
และรู้สึกตัวอีกทีที่โรงพยาบาล ยืนยันไม่เคยรู้จัก
นายจรุชาติมาก่อนว่าคู่กรณีเป็นพยานปากเอก
ที่พลิกคดีนายบอสอยู่วิทยา ยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุ
เป็นผู้ถูกนายจรุชาติเฉียวชนก่อนและไม่ได้ถูกใครจ้างวาน
หรือรับงานใครมาเพื่อฆ่าปิดปากนายจารุชาติ
สังคมเขาสงสัยเขาอยากรู้เหลือเกินว่า
คนที่ลุงชนเนี่ยเป็นพยานปากสำคัญของคดีลูกคนรวย
เขาบอกว่าลุงไปรับงานมาเพื่อจะมาฆ่าพยานปากสำคัญอะไรอย่างนี้ลุงจะว่ายังไง ผม อันนี้

มันเขาเป็นคนนั้นเนี่ยเป็นพญาติ
ผมก็ยังบอกเลยว่าเขาเป็นพยานกล้า
คืนนี้คุณตำรวจบอกว่าเขาเป็นพยานปากเอกเนยอะ

ครับกล้าสาบานเลยกล้าสาบานครับกล้าสาบานเลย
ไม่ได้รับงานใครมาเลยครับ

ไปตรวจสอบร่องรอยการเฉียวชน
มุ่งเน้นการวัดระยะและขนาดของรถ

พบมีความเสียหายที่บริเวณตระก้าหน้ารถ
วัดจากพื้นขึ้นมาถึงตระก้า
สรุปร่องรอยทั้งหมดค่อนข้างสอดคล้อง
กับร่องรอยบุบและรอยแตกตามจุดต่างๆ

การตำรวจถึงสารประเภทโคเคน

โดยอ้างว่าทันตแพทย์ที่นายบอสไปรักษารากฟัน
ยืนยันว่ายาที่นำมารักษามีส่วนผสมของโคเคนอยู่ด้วยนั้น
ทำให้บรรดาหมอฟันนักวิชาการ
รวมไปถึงนายกทันตแพทยศภา

โดยเพจหมอฟันชื่อดังอย่างห้องทำฟันหมายเลขสิบ
ที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คน

ถ้าเป็นเมื่อศตวรรษที่ สิบแปด หรือเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่แล้ว
เช่นเดียวกับพันตำรวจโททันตแพทย์พจนาถ
พุ่มประกอบศรีนายกทันตแพทยสภา
ระบุว่าทางแพทยศภา
ยังไม่เคยติดต่อกับทันตแพทย์ที่รักษาฟัน
ให้นายวรยุทธ์จึงยังฟันทงไม่ได้ว่า
ที่พบในร่างกายมาจากทางทันตกรรม
แต่ในวงการหมอฟันไม่มีการใช้โคเคนมานานแล้ว
ไม่ว่าจะเป็น แปด ปีที่แล้ว หรือก่อนหน้านี้
หากใครนำมาใช้ถือว่าผิดจัญญาบัน
ซึ่งแพทยสภาไม่มีทางนิ่งดูดายแน่นอน
ในปัจจุบันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่มีโอกาสเลย เพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ย
ยาชาพวกนี้มันเป็นยาชาสมัยใหม่

แต่เอาไอ้โคเคนเนี่ยมันมีมานานแล้ว

นายกก็อยากจะถามเหมือนกันว่าทำฟันจริงหรือเปล่า
ทำที่ไหนทำอย่างไร ทำเมื่อไหร่
ส่วนที่ผลตรวจของโรงพยาบาลรามาธิบดีที่ระบุว่า
พบสารแปลกปลอมในร่างกายของนายวรยุทธ์สองตัว
เรื่องนี้ดรวีรชัยพุทธวงศ์

คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรืออาจารย์ออส
เชื่อว่าสารทั้งสองตัวเกิดจากการเสพโคเคน

ไม่ใช่เกิดจากการใช้ยาชาในวงการทันตกรรม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน